ตลอดตลาด ตลอดตลาดมาแล้วจ้าคุณผู้ชมขยับมาใกล้ๆมาเช็คราคาสินค้าในตลาดกันนะคะวันนี้พาไปดูราคาของเห็ดกันก่อนสำหรับใครที่ชอบทานเมนูเห็ดนะเห็ดฟางค่ะหนึ่งร้อยบาทต่อกิโลกรัมนะคะเห็ดนางฟ้าแปดสิบบาทต่อกิโลกรัมเห็ดหูหนูสี่สิบบาทต่อกิโลกรัมและเห็ดเข็มทองสามสิบบาทต่อกิโลกรัมค่ะจากเมนูเห็ดแล้วไปดูเนื้อสัตว์กันหน่อยนะ
บาทต่อกิโลกรัมสะโพกไก่เจ็ดสิบห้าบาทต่อกิโลกรัมนะคะ
เนื้อแดงวัว สองร้อยสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัมแล้วก็ไข่ไก่เบอร์ศูนย์ สี่จุดหนึ่ง บาทต่อฟองนะจ๊ะ